คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะกล้องวงจรปิดของแขวงทางหลวงเนี่ย

ขับสวนเลนมาค่ะแล้วรถที่เข้ามาทางปกติเนี่ย
ถูกชนแล้วก็ได้รับความเสียหายไปสองคันเนี่ยคุณผู้ชม
เส้นเชียงใหม่ลำปางเนี่ยคุณผู้ชม อ๋อย้อนสอน
ย้อนสอนแบบนี้ไง แล้วรถสองคันก็คือรถเก๋งกับรถกระบะเนี่ย
เขาเองก็ได้รับความเสียหายคลิปนี้นำมาให้คุณผู้ชมได้ดู
เป็นคลิปที่ไม่ควรลอกเลียนแบบอย่างยิ่งนะคะ
กฎจราจรเขามีไว้ให้ปฏิบัติตามไม่ได้เอาไว้ให้แหกกฎนะคะ
เพราะว่าความเดือดร้อนเนี่ยคือไม่ใช่คุณคนเดียวชาวบ้านเขาเดือดร้อนด้วยไง
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของแขวงทางหลวงเชียงใหม่นะฮะ
ในช่องทางขวาสุดทำให้รถที่เขาขับมาตามช่องทางตามปกติเนี่ย
เบี่ยงหลบแล้วก็เบรกอย่างกระทันหัน
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าไม่เบรกเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ตั้งแต่ทางลอดแยกสารเด็ก
ระยะทางรวมแล้วสักประมาณหกกิโลเมตร
ก่อนที่ตำรวจจะสามารถสกัดจับเอาไว้ได้แบบนี้นะคะ
จากการตรวจสอบกับสพแม่ปิงเจ้าของท้องที่เนี่ยทราบว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มของค่ำคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
คนขับรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง
โอ้โหไม่ต้องเดาค่ะสภาพคือมึนเมาอย่างหนักเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็นำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
พบว่าสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่รายละเอียดว่าสูงเท่าไหร่อย่างไร

ได้รับความเสียหายไปสองคันค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนสภแม่ปิงนะคะได้แจ้งข้อกล่าวหาคือ
เมาแล้วขับหนึ่งและขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายแบบนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างนัดทั้งคู่เนี่ย
เจรจาเรื่องของความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะคะ
เพราะดีว่าการที่คุณขับย้อนสอนแบบนี้เนี่ย
ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะมีเพียงทรัพย์สินได้รับความเสียหายเท่านั้น
แต่เห็นแบบนี้แล้วก็อย่าไปทำตามนะคะเสียเวลาสักนิดหนึ่งแหม
คือมันย้อนสอนแบบน่าเกลียดมากเลยอะค่ะ และเป็น เส้น ทางหลักด้วยอะ มายัง ไง ล่ะ ค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นการเปิดสัญญาณไฟสองข้างสัญญาณไฟผ่าหมาก
คิดว่าจะสามารถทำอะไรก็ได้ทำไม่ได้นะคะทำแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะคะ